อย่ารอช้าอาจารย์หมอไก่
อาจารย์พอพาทินี ยืนรอ
ขาแข็งแล้วมั้งไปทักทายหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับหมอไก่ครับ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
ราศีตุลค่ะค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะช่วงนี้เพื่อนเพื่อนของคุณเนี่ย
อาจจะไม่ได้เรียกชื่อของคุณแล้ว อาจจะเรียกว่าเถ้าแก่ อาเจ้ เอออาเฮีย ทำไม เฮ้ย
เพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์เป่าตุง ใช่ค่ะ มีเกณฑ์เป่าตุง
คือเขาเรียกว่าโอ้โหเงินทองโชคลาภมาจัดเต็มเลยนะคะ
จะมีโอกาสได้ลาบจากทั้งทางตรงด้วยทางอ้อมด้วย โอ้โห ทั้งตรงทั้งอ้อม
ใช่ค่ะทางตรงเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณอาจจะแบบมีงานเยอะขึ้น
ก็เลยได้เงินเยอะขึ้นแต่ว่าได้งานพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้ได้รายได้พิเศษ
ส่วนรายได้ของทางอ้อมแม้คิดไม่ค่อยยากเลยรายได้ในช่วงกลางเดือน
กลางเดือนกับปลายเดือนเป็นทางอ้อม อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าอาจจะได้ของขวัญของฝากของรางวัลหรือว่าช่วงนี้ชิงโชคมีโอกาสได้ ใช่ไหม
มันก็คือโชคลาภที่อาจจะลอยเข้ามาหาเรา เป็นลาบลอยอย่างนี้หรอคะหมอไก่
ใช่ค่ะ แปลว่าราศีตุลนี้เรื่องของการเงินดี อ่าใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องการเงินแล้วเนี่ยการงานก็ดีมากนะคะ
การงานเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน
ถ้าสมมติว่าคุณทำงานไหนอยู่แล้วตอนนี้อาจจะกังวลว่าเอ๊ะ
งานนี้มันจะสำเร็จไหมบอกได้เลยให้คำตอบกับตัวเองเลยว่า
มันสำเร็จได้แน่แน่ อ่าใช่แล้วชาวราศีตุลเนี่ยคือแบบ มีโอกาส
เขาจะมีโปรเจกต์เยอะมากมีแผนในใจเยอะแยะเลย
แต่ว่าอาจจะยังไม่มีจังหวะได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรจะต้องลงมือทำเลยไหม
อ่าใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นโอกาสจังหวะดีๆมาแล้ว
เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปทานอาหารญี่ปุ่น อาหารมันจะเป็นสายพานมา ใช่
สมมุติว่าเราอยากจะได้อาหารอันนี้อยากจะได้วุ้นเส้นวุ้นเส้นมาแล้ว อืม
เราก็ต้องเอื้อมือไปหยิบถ้าเราไม่เอื้อมือไปหยิบมันก็ไป
คนอื่นเขาก็หยิบไปแทน อ่า ใช่ อ๋ อ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าโอกาสมันมา
เราก็ต้องคว้า ไว้ มีอะไรให้ทำ คว้าไว้ ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องรีบทำรีบ จัดการแบบนี้คือมีอะไรที่มันแบบอ่าใช่ค่ะ
เราคิดว่ามันอาจจะยากไปเราทำได้หรือเปล่า
แต่ในเมื่อโอกาสมันมาคุณทำได้แน่คุณต้องลอง
ต้องลองก่อนค่ะ นี่เหมือนน้องใบตองเลย

เป็นคนมีค่าค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ก็อยากจะย้ายมาอยู่ราศีตุลเหมือนกันนะ
เพราะว่าราศีตุลนี่เรื่องการเงินดีมากเลยเออจริงอ้าว
และราศีต่อไปก็คือ ชาวราศีพิจิกนะคะ อ่า โอ้
ชาวราศี พิจิกโอ้พิจิกการงานดีมากนะ พิจิกเป็นไงฮะ เหรอ
ถือว่าการงานปังมากพอสมควรเลยนะคะคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแบบไม่ต้องออกแรงเยอะ ค่ะครับ เออ
พื้นฐานชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่แบบโดนเอาเปรียบตลอด
ในเรื่องของการทำงานเวลาที่แบบว่าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ย
มักจะโดนแบบโดนเอาเปรียบคือทำงานหนักกว่าคนอื่นเสมอ
คือที่ผ่านมานะ ใช่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนกับแบบปิดทองหลังพระ
ทำดีไม่มีใครเห็นเผลอโดนด่าด้วย เอาเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วเขาเรียกว่ายิ่งทำยิ่งได้
แค่วางแผนไปก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อ่า ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงิน ดี นะดีมากเช่นกันนะคะอืม อืม
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการทำงาน แต่ว่าถ้าถามว่า ครับ
โชคลาภจากการเสี่ยงดวงมีไหม บอกได้เลยนะคะ มีไหมคะ
ดูปากพาทินีเอาไว้ดีนะคะไม่ ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะก็คือต้องหวังจากเรื่องของการงานอย่างเดียว โอ้โห
คุณหมอดูดับฝันนะ โอ้โหหมอไก่พูดอย่างนี้
ราศีพิจิกนี่ ถ้าจะลงไปนอนกับพื้นเลยไม่เป็นไร
ไม่มีโชคไม่มีราบไม่เป็นไรนะเพราะว่าหน้าที่การงานจะดี
ถูกต้องจะมีโชคจากการทำงานเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเหมาะมากที่คุณเนี่ย
เกิดว่าราศีพิจิกที่ดูอยู่ช่วงนี้แล้วแหมอยากจะเสี่ยงดวงก็อาจจะต้องแบบเผาๆหน่อยนิดๆหน่อยๆ
จะได้ไม่เจ็บเยอะนะคะ เอาล่ะราศีต่อไปก็คือ ชาวราศีธนู
ชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงเดือนนี้เนี่ย
อาจจะต้องระมัดระวังตัวสักนิดนึง
เพราะว่าดวงเนี่ยเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์
อาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตของชาวราศีธนู

นิดหน่อยไม่ได้โดนเยอะเขาเรียกว่าโดนแบบหางนะคะ
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกสุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยไม่สบาย
หรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน
ปัญหาที่แบบว่าเราไม่ได้คาดฝันแต่เป็นปัญหาแบบเล็ก
อย่างเมื่อวานนี้เราบอกไปว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยโดนเรื่องราหูอมจันทร์เหมือนกันเลย

แม้ว่าโดนเหมือนกันแต่ว่าผลกระทบต่างกันนะ

ชาวราศีเมทุนเหมือนเป็นประธาน
ส่วนชาวราศีธนูเนี่ย เป็นกรรมการ

ชาวราศีเมทุนเขาเรียกว่าต้องจ่ายสักพันหนึ่ง
การจ่ายเยอะประธานจ่ายเยอะกรรมการจ่ายน้อย
ก็คือโดนหางนิดเดียว
นะคะแต่ว่าเราก็ขอให้เหมือนกับแบบเหมือนกับวางแผนชีวิตไว้ก่อน

แล้วก็ไม่เปียก ถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นคือเราดูเอาไว้เพื่อให้รู้แล้วก็ระมัดระวังตัว
ว่านิดหน่อยก็จะได้เตรียมมีสติตลอดเวลา
ใช่ค่ะใครฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยใจถอนใจ
แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาดใจไปเพราะว่าการงานโดยรวมถือว่าดีนะ
แถมมีแรงหนุนสนับสนุนจากผู้ใหญ่ต่างหาก
แต่ว่าถ้าจะสมมุติว่าจะให้ดีมากเลย
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ใช่ค่ะหรือว่าเราเจอพวกตู้บริจาคเรื่องของ
ค่าไฟใช่ไหมค่าไฟให้วัดแล้วก็หยอดเลยนะคะ
เพราะว่าราหูหมายถึงเรื่องของความมืด
เราก็ต้องเอาชนะความมืดด้วยแสงสว่าง
ค่ะหรือว่าถวายสังขทานเดี๋ยวนี้ก็จะมีที่เป็นไฟฉายอะไรอย่างนี้

เรื่องของแสงสว่างจะช่วยในเรื่องของ

เพราะว่าราหูบางทีเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของแบบอารมณ์
บางทีเราตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์อย่างนี้

ถ้าอยากจะทำบุญด้วยแสงสว่างแบบนี้
เพิ่มเรื่องของปัญญาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ

และราศีต่อไปได้แก่ ชาวราศีมังกรนะคะ อ่า มังกร

ผ้าซับเหงื่อ โอ้

ในช่วงเดือนนี้เนี่ยงานเยอะมาก งานเยอะงานยุ่งปัญหาเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ
ถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยหวังในเรื่องใหญ่อาจจะต้องรอไปก่อน
ในช่วงนี้ควรจะหวังในเรื่องของเล็ก
เวลาเราขึ้นเขาถ้าเราคิดว่าเราจะไปถึงยอดเขาในเดือนนี้อาจจะไม่ถึง
เราควรจะแบบค่อยไต่ทีละเล็กเขาเรียกว่าสำเร็จเล็กอนาคตมันสำเร็จใหญ่มันก็เกิดขึ้นได้
ในช่วงนี้เวลาวางแผนเวลาการทำงานควรจะวางแผนให้ดี
อย่าแบบพอไปถึงหน้างานปุ๊บแล้วค่อยทำมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าใช้ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหน

ก็อยากฝากบอกไว้ให้ราศีมังกรอดทนนิดนึง
สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะคะ

ชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะถือว่าดีพอ สมควรเลยอืม
เพราะว่าจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ใหม่
อะไรที่มันท้าทายความสามารถเนี่ยจะเข้ามา
นอกจากงานใหม่แล้วงานยังเยอะอีกด้วย

ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกุมจะนึกถึงอย่างแรกเลย

เพราะว่าเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมีจะเหนื่อยมากนะคะ

รู้สึกจริงเขาคิดถึงเตียงนอนตลอด

คือหมอไก่พูดตรงมากเพราะหมอไก่บอกว่าจะนึกถึงติงนอน

ไม่ใช่ค่ะที่นอนไม่มีที่บ้าน

หลังจากตู้เย็นเสียเราจะไปซื้อที่นอน
บ้านคุณอะไรมันเสียเยอะจริงนะฮะ

เพราะว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ดี

ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เอาล่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
ราศีกุมสู้ไปด้วยกันนะคะ

ชาวราศีมีนนั่นเองนะคะ
เป็นยังไงคะราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ย
ในภาพรวมของปีนี้งานเยอะมาก มาก ค่ะ

เหมือนกับดวงมาฟ้าเปิดสำหรับชาวราศรีมีนนะคะ

หรือว่าพวกบุญบารมีที่คุณเคยทำมา
มันจะเหมือนกับหนุนนำทำให้ประสบความสำเร็จ
คือจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้

เนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการลงทุนเอาไว้แล้ว

มาปีนี้ความสำเร็จกำลังมาแล้ว

มันผลิดอกออกผลในช่วงนี้พอดี
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีเหมือนกันนะคะ เออแล้วอย่างนี้ ใช่ค่ะ

บางคนบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเลย

ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมา

ชีวิตแบบว่าโรยไปด้วยหนามกุหลาบ นะคะการทำบุญที่แบบ ใช่
ดีที่สุดเลยคือเปลี่ยนชีวิตเลยเขาเรียกว่า

สังกฐานก็คือต้องทำให้ตรงกับวันเกิดตัวเองด้วย

ก็ทำสังขทานในทุกวันจันทร์

ไม่ใช่ว่าเฉพาะต้องถึงวันเกิดแล้วถึงไปทำนะ
แต่จันทร์ไหนก็ได้ อังคารไหนก็ได้ จันทร์ไหนก็ได้

ผมว่าดีนะเป็นไอเดียที่ดีก็คือ

ถูกวันเกิดของตัวเองเป็นการเสริมสิริมงคล
ยังไงซะมันก็เป็นเรื่องความเชื่อยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้ววันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ